กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับแฮชแท็กที่ว่าริชชี่ที่แปลว่าของก๊อต
คือตอนนี้หลายคนก็ชื่นชอบนะคู่นี้เพราะว่ากระแสเคมีเนี่ย
เข้ากันเข้ากันละครจบไปแล้วแต่ความจิ้นเนี่ยยังไม่จบ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอาจริงไม่อยากให้เป็นแค่คู่จิ้น
คู่นี้เขาน่ารักทั้งคู่อยากให้เป็นคู่จริงว่าอย่างนี้นะคะ
ก็มีแววลุ้นรักจริงนอกจอกันด้วยอย่างที่บอกไปกลุ่มแฟนคลับก็เชียร์หนักมาก
แฮชแท็กที่บอกไปริชชี่ที่แปลว่าของก๊อตเนี่ยคือ
เป็นหมื่นเป็นพันรูปไปแล้วนะคุณติดแฮชแท็กกันทุกวัน
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยเจอกองเชียร์หนุนขนาดนี้เวลาไปให้สัมภาษณ์พี่สื่อเนี่ย
ดูแต่ละทีพวกเราเนี่ยเขาบอกว่าสังเกตนะ
พฤติกรรมก๊อตดูมีพิรุษอยู่นะดูเหมือนแบบคิดอะไรอยู่นะ
เขาก็ยอมรับนะคะว่าน้องริชชี่เป็นสเปคบ้างแหละคุยกันบ่อยบ้างแหละ
แถมยังเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทคนแรกอีกด้วย
เจอหนุ่มก๊อตอีกทีถามชัดตรงตรงนี้ริชชี่เนี่ยใช่คนของใจหรือยังคะ

อาจจะเพราะว่าได้ทำงานด้วยกันตลอดมั้งครับ
ก็เลยไม่ได้มองเรื่องหวั่นไหวหรือเปล่า
หลายคนมองว่าแบบเราจีบเขาอะไรอย่างนี้
เป็นการจีบแบบนึง

ก็สเปคไหมมันก็น่ารักครับ
เรียกแทนกันว่าอะไรอะคะ ก็ก็ไม่

ไม่ใช่ที่รักเนาะ ไม่ ไม่

โอ้โหพี่ที่ชงเก่งมากเลยอะผมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห

ตอนนี้เหรอฮะโอ้ยผมว่าผมจะไปดูแลใครเขาได้ครับช่วงนี้ดูแล
ยังไม่พร้อมดีกว่าครับยังไม่พร้อม
พี่แจ๊คจับพิรุธอะไรได้บ้างคะจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้

เออแต่ยังไม่บอกนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า